มาอีกคนแล้วนะคะอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนจังหวัดพยาวค่ะ
นอนนวดตัวอยู่ดีเอ๊ะรถวีออสหล่นใส่

นี่คือนายบัณฑิตศรีติสารนะคะอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนหนองลม

รับมอบรางวัลรถเก๋งโตโยต้าวีออส
จากนายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาค่ะ

ยังไงคะเขาบอกว่าที่ได้รถวีออสเป็นเพราะว่า
บัณฑิตเป็นผู้โชคดีที่ซื้อสลากกาชาติในงานฤดูหนาว
และสืบสารประเพณีของดีจังหวัดพยาวประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
เอ้าเกี่ยวอะไรกับนวดแล้วไปซื้อสลากกันตอนไหน
บัณฑิตเล่าให้ฟังบอกว่าสลากที่ถูกรางวัลเนี่ย
เป็นภรรยาของหมอนวดชายตาบอดคนหนึ่ง

ขอซื้อแทนเงินที่ต้องทอนห้าสิบบาทไงคุณ
คือไปนวดภรรยานวดใช่ไหม

ก็โอเคก็ได้ก็รับสลากมา

อ่าซึ่งก็หลังจากที่นายบัณฑิตทราบนะคะว่า
จากกาชาติเหล่าจังหวัดเหล่ากาชาติจังหวัดเนี่ย
สลากใบที่ได้มาถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ได้รถยนต์

วิไลวันภรรยาอาชีพอ๋อขออภัย
นี่เป็นภรรยาของนายบัณฑิตนะ

ตั้งแต่อยู่กินกันมาก็ชอบทำบุญมาโดยตลอด
การได้รับรางวัลครั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น
เพราะผลบุญที่สามีได้ทำบุญกุศลตลอดชีวิต
อย่าไปถามคุณพี่หมอนวดให้เสียใจ

แต่เขาเป็นหมอนวดประจำก็ แต่ถือว่า

ที่ได้รับความสุขมาแล้วส่งต่อให้คนอื่นด้วย